ส่วนเหตุการณ์ที่เกริ่นเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นความรุนแรงที่ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยคาดคิดนะครับว่าจะต้องเจอเจอกับคนที่เรียกว่าเป็นแฟน
คบหากันมาได้ยังไม่ครบขวบปีเลยครับ

เธออายุ ยี่สิบเก้า คบหนุ่มรุ่นใหญ่อายุ สี่สิบ
ปรากฏว่าโดนจับหัวโขกกับกำแพง
เลือดอาบหัวแตกตาช้ำบวมปูดปากแตกแบบนี้ฮะ

ว่าความรักมันต้องแลกมาด้วยเลือดและความรุนแรง
ทุกคนก็อยากจะมีความรักดีๆนั่นคือความฝัน
ผู้หญิงคนนี้ร้องเรียนกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
บอกว่าถูกแฟนหนุ่มรุ่นใหญ่อายุ
สี่สิบสองคบหากันมาได้สิบเอ็ดเดือนทำร้ายร่างกาย
จุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นจากความห่วงใยที่เธอมีให้กับแฟนนุ่ม
เพราะว่าแฟนนุ่มเมาเมาเสร็จแล้วโวยวาย
คือเหมือนกับว่าปากหาเรื่องปาก แจ๋ว ค่ะ
แซวคนนู้นทักคนนี้หาเรื่องคนนั้นคนนี้
เธอก็เลยไปเตือนแล้วโดนทำร้ายครับ
ตอนนั้นกำลังนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารตามสั่งที่ซอยเทศบาลสี่ครับ
ในพื้นที่ตัวเมืองสมุทรปราการ

คนก็เดินผ่านไปผ่านมาก็โวยวายน่าจะเมาแล้วด้วยแหละ
เธอก็เลยห้ามไปห้ามและปรามเขา
ปรากฏว่าโดนต่อยฮะโดนต่อยหน้าแล้วจับหัวเธอไปโขกกำแพงนี่นี่
ที่เธอชี้นี่เขาจับหนูไปตรงกำแพงตรงนั้นเลยโขกโป๊กโป๊ก
เนี่ยฮะเธอบาดเจ็บ แล้วก็มีเลือดออกแล้วนะครับ
เขียวช้ำน่วมไปทั้งตัวฮะคือแขนเขินมันจะมีจ้ำ
มันมีรอยแผลเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วที่มันน่าเจ็บใจคือ
คนที่เรียกว่าแฟนทิ้งเธอไว้ข้างทางแบบนั้นแล้วก็หนีไปเลยครับ โอ้โห

ผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำครับ

หลังจากเกิดเรื่อง มีการส่งข้อความมา
เปิดอ่านเข้าใจว่าจะเป็นข้อความสำนึกผิดและขอโทษ
เพราะบาดแผลยังไม่หายเลยเห็นไหมฮะแขนซ้ายขวาเนี่ย
ดูสิ เต็มตัวเลยอะ

กลับไปที่ข้อความที่เขาส่งมาเปิดอ่านแล้วกลายเป็นข้อความเชิงข่มขู่ครับ

แจ้งความแล้วตอนนี้เรื่องนี้ขอเป็นคดีครับ

โอ้โห นึกว่าจะส่งมาด้วยความห่วงใย นี่

ไม่สนหรอก มึงต้องเจอกูรอดู ทั้งบ้าน อื้อฮือ

ก็ส่งให้ตำรวจหมดแล้วครับหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
และขอยืนยันเอาเรื่องถึงที่สุดครับ
แล้วอยู่ดีก็ลุกขึ้นมาชกหน้าหนูเลย ชกหน้าเราเลย
แล้วหนูก็ลุกขึ้นมาจากตรงนู้นปุ๊บเขาก็เดินตามวิ่งวิ่งเข้ามาเดินตามแล้วก็แบบเนี่ยใส่ใส่แบบว่า ใส่แบบเต็มที่เลยแล้วก็ไปกระชากหนูไปตรงกำแพงอะแล้วก็เอาหัว

โขกกับกำแพงกับตรงที่มันเป็นแง่งเสาเห็นป่ะ
กำแพงกับเสาน่ะคือโขกซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
คือเอาทั้งหน้าโหนกแก้มแล้วก็คือทั้งหัวเลยพี่
แล้วหัวหนูก็แตกเนี่ยแล้วเขาก็เอาหัวหนูกระแทกกับพื้น

ใช่คือเขาเอาเขาเอาตัวหนูแบบว่าทุ่มไปกับพื้น
กับพื้นแบบว่าจับหัวจับกระชากผมแล้วเอาหัวเนี่ยกระแทกกับพื้น
พี่หนูจะดำเนินการให้ถึงที่สุดเลยเพราะเขาทำกับหนูดูหน้าหนูดิ
เขาทำกับหนูแบบนี้ได้ยังไงแล้วนี่คราบเลือดครับบน
บนถนนก็มีเสื้อก็มีคือมากกว่าแผลที่ร่างกายก็คือปมในใจ
แล้วความรุนแรงที่เกิดขึ้นใครจะคิดนะครับว่ามันต้องรุนแรงขนาดนี้
ตำรวจสภเมืองสมุทรปราการเรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
เบื้องต้นความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
และวันจันนี้ พรุ่งนี้แล้วครับจะเชิญตัวสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
รักแล้วควรดูแลรักไม่ควรใช้ความรุนแรงครับ